ท่านผู้ชมครับมาต่อกันหน่อยนะฮะเรื่องของเว็บไซต์พนันออนไลน์
มาเก้าแปดแปดแปด คือเมื่อช่วงแรกเนี่ย ค่ะ
เราคุยกันในส่วนของคุณดิวอลิสรา อ่าที่ว่ามีตำรวจบุกไปที่ร้านทำเล็บใช่ไหม
อ่าภูมิกับสนทองหล่อวันนี้ก็ไปชี้แจงกับทางผู้จัดการร้าน
เราก็ขยายผลว่าเออคนเขาเริ่มผูกโยงไปถึงช่วงที่คุณดิวเนี่ย
อยู่กับเบนส์เดมอนที่ว่าคบหาเป็นแฟนกันแล้วถูกทำร้ายช่วงนั้น
คนในวงการบันเทิงเขาบอกอุ๊ยทำไมเดี๋ยวไม่มาเดี๋ยวหายไป
เทงานไม่รับผิดชอบอะไรแบบนี้ เธอก็บอกเนี่ยแหละ
มันอาจจะเป็นเหตุผลที่เธอเปิดเผยในช่วงนี้หรือเปล่า
ว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายอืมส่วนเหตุการณ์ทลายเครือข่ายเว็บพนันมาเก้าแปดแปดแปด
ต้องนี่เลยนะฮะคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต มาอีกแล้วนะคะ
คุณชูวิทย์เนี่ยบอกว่านี่คือฝีมือของนารีพิฆาต อืม
ไม่ใช่ฝีมือของตำรวจค่ะอ่าวันนี้เราก็เลยไปคุยกับคุณชูวิทย์นะครับ
ทุกผู้ชมครับ คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะฮะ ซึ่งออกมาแฉเรื่องของทุนจีนสีเทา
เครือข่ายพวกเว็บพนันออนไลน์ยาเสพติดอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงเวลานี้
ค่ะ คุณชูวิทย์บอกขอให้การปราบปรามเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย
จะขอทำเป็นผลงาน masterpiece ของตัวเองเลยนะครับ คุณชูวิทย์ออกมาแฉถึงเครือข่ายเว็บพนันมาเก๊าแปด
ว่าเป็นเว็บพนันออนไลน์ที่เฟื่องฟูรายได้มากมายมหาศาล มีเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยห้าพันล้านบาทนะครับ
แล้วมีครอบครัวสี่พี่น้องตระกูลบอใบไม้ที่เป็นผู้ชายทั้งหมดนี่นะฮะที่เป็นคนทำเว็บนี้
การที่ดาราสาวชื่อดังดิวอลิสลาออกมาแฉเรื่องที่โดนทำร้าย
ตอนที่เป็นแฟนต่อหน้าคนในครอบครัวแล้วไม่มีใครห้ามเลยเนี่ย
ก็เลยเก็บเอาไว้ในใจนะเป็นสิ่งที่มันรู้สึกมัน อัดอั้นมาตลอด
จนสุดท้ายเธอบอกเธอต้องออกมาเปิดเผย
เพราะหลังจากที่เลิกกันมาแล้วแล้วเธอหลุดพ้นมาได้เนี่ย
เธอมามีสามีมีลูกแต่ทุกครั้งเวลาแต่งหน้า
เวลามองกระจกเห็นใบหน้าตัวเองแล้วมีบาดแผลแผลเป็น

มันเป็นบาดแผลลึกในจิตใจ
เห็นเขาจะแต่งงานสิบห้ามกราคมเธอตัดสินใจโพสต์เลย
ทำไมเราต้องอยู่อย่างโศกเศร้า มีหลุมดำในใจ
แต่อีกฝั่งหนึ่งอยู่แบบเทาแต่มีความสุข

คุณชูวิทย์บอกนี่คือการแฉทีเดียวแต่พังเป็นแถบ
ปรากฏว่ามาเก้าแปดแปดแปดของสี่พี่น้องบอใบไม้
เปิดมานานเป็นสิบปีอยู่ดีมีสุขตลอดไม่มีใครจับ
พอดิวอลิสลาออกมาพูดทีเดียวถึงมาจับ
แบบนี้นี่แหละคุณชูวิทย์ถึงบอกว่าเขาเรียกว่านารีพิฆาต
พร้อมฝากไปยังพบตรถ้าอยากให้องค์กรตำรวจดีขึ้น

ก็ไม่มีปัญหาแต่วันนี้เนี่ยเป็นต่อกรุ๊ปของนาย มา
เก้าแปดแปดแปดเนี่ยจับได้เพราะอะไรเพราะตำรวจหรือเปล่า
ไม่ใช่ก็เพราะว่ามันโดนนารีพิฆาต
แล้วถามว่าแรงแค้นของนาลีเนี่ยมันรุนแรงแค่ไหน
แล้ววันนี้รองผู้กำกับหน้าโง่มันก็ยังจะไปค้น
ร้านเสริมสวยของยายดิวนะครับถามว่าเพราะอะไรล่ะ
นะคุณมีส่วนได้ส่วนเสียหรืออะไร
หรือว่าคุณมีหุ้นอยู่ที่ ผับที่ สี่พี่น้องเนี่ยไปหุ้นอยู่
คุณถึงจะไปไปเล่นเขากลับ
คุณชูวิทย์บอกว่าคดีมาเก้าแปดแปดแปดเนี่ย
พบว่ามีการบริจาคเงินให้กับพักการเมืองพักหนึ่งด้วยนะครับ
โดยบอสนะฮะที่เป็นคนที่สองของบ่อใบไม้
คุณชูวิทย์บอกว่าเป็นคนที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อ
ของพักการเมืองพักการเมืองหนึ่ง
คืออยู่ในบัญชีรายชื่อสสปาร์ตี้ลิสต์ของพักการเมืองพักหนึ่งนะครับ
ดังนั้นปัญหาก็คือเงินสีเทาเหล่านี้เนี่ย
เข้าไปสู่กระบวนการของภาคการเมืองได้ยังไง
เพราะทราบมาว่าเป็นเงินจำนวนไม่น้อยนะครับ
ก็เลยอยากฝากให้กรกตมาตรวจสอบหน่อย
เพราะหากอนาคตกลุ่มนักการเมืองเหล่านี้
ได้ไปเป็นสอสอได้ไปเป็นรัฐบาลเนี่ย
จากธุรกิจสีเทาทุนจีนสีเทา
มันจะกลายเป็นรัฐบาลสีเทา
แล้วรัฐบาลนั้นก็มีอำนาจในการควบคุมตำรวจด้วย
แล้วประเทศไทยเราเนี่ยจะเป็นยังไง

หมาเก้าแปดแปดแปดเข้าไปสู่ พรรคการเมือง
พรรคประชาธิปัตย์ ตู้ห่าวเข้าไปสู่พรรคพลังประชารัฐ
แล้วผมถามว่าแล้วพักอื่นอีก
ซึ่งผมก็ไม่รู้แล้ววันไหนวันดีคือ
ดีหลังเลือกตั้งพวกนี้ได้เป็นรัฐบาลจับพัดจำผู
เข้ามาคุมตำรวจ เป็นรองนายกคุมตำรวจสั่งการได้
ผมว่าเที่ยวนี้เนี่ยมันจะเละมากกว่าเก่าเยอะ
คนบ่อใบไม้เนี่ยคนนึงเขาจะเป็นตำรวจใช่ไหมที่ออกมาก่อน
ผู้กองไบร์ทที่ว่าเพิ่งส่งจดหมายขอลาออกจากราชการนะคะ
เขาไปพบตำรวจมาก่อนแล้วแล้วเขาปฏิเสธว่าเขาไม่เกี่ยวข้องเขาไม่รู้เรื่องเลย
ปฏิเสธไม่เกี่ยวข้อง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีคนพูดถึงเขาเยอะเหมือนกันนะคะ
หลายคนก็ถามทำนองว่าเออแล้วผู้กองไบร์ทคนนี้เนี่ยเขามีความโดดเด่นด้านไหนเหรอ
นี่คือคำตอบจากผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองต้นสังกัดของเขาค่ะ

นี่คือหลังจากที่พ้นโทษทางวินัยที่โดนคุมขังอยู่ที่สภ.สุวรรณภูมิเจ็ดวัน
แล้วก็ถูกนำตัวมาสอบสวนต่อในฐานะพยาน

เห็นไปนั่งเฝ้าสาวที่คลินิกทำหน้า อะไรอย่างนี้
แล้วพอคุณดิวออกมาเปิดเผยออกมาแฉ
ไปต่างประเทศตั้งหลายวันเลยกำหนดลาราชการหรือเปล่า
ลาได้ขนาดนั้นเลยเหรอก็เลยโดนเนี่ยคุมขังโทษฐานที่ผิดวินัยราชการ
คนก็เลยไปถามต้นสังกัดก็คือผู้บัญชาการตำรวจผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองค่ะว่า
ผู้กองไบร์ทคนนี้เขามีผลงานโดดเด่นตรงไหนเหรอคะท่าน ฟังคำตอบนะคะ
น้องเขามีความรู้นะครับผมคิดว่าโดดเด่นด้านไหนอะ

ไม่มีแล้วชายในฝันของน้องต้องมีจุดโดดเด่นยังไง
หนูเข้าใจว่าไม่เกี่ยวกับคำถามนะคะ

ถามว่าความโดดเด่นของแต่ละคนเนี่ยมันเป็นความต้องการของแต่ละคน

โดดเด่นของแต่ละคน มันอาจจะโดดเด่นในด้านหนึ่งก็ได้นะครับ
ผมถึงบอกไงนะครับ

ผมคิดว่าน้องเขามีประโยชน์ผมก็ใช้ประโยชน์เขาแต่เมื่อเขาใช้
เมื่อเรานำเขามาใช้ประโยชน์แล้วเขาทำผิด

คือจริงถ้าท่านตอบว่าเขามีความรู้
ผมเห็นว่าเขามีความรู้ทางด้านนี้และสามารถที่จะเป็นประโยชน์กับหน้าที่การงานได้

แต่ประเด็นคือเขาถามนักข่าวกลับว่าน้องมีสามีไหม
คือน้องนักข่าว ที่ถามเนี่ยเป็น ผู้หญิง และ ในหลักฐานที่ ปรากฏ

หนูเข้าใจว่าไม่เกี่ยวคำถามนะคะนี่น้องตอบ
เพราะว่าบอกว่าน้องมีสามีไหมผู้สื่อข่าว
ผู้สื่อข่าวก็ตอบว่าไม่มีค่ะ

เขาบอกว่าหนูเข้าใจว่ามันไม่เกี่ยวกับคำถามนะคะ

มันทำให้ผลงานมันโดดเด่นยังไง
นี่คือพลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์ สัจพันธ์
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
เป็นการถามตอบแล้วกันเนาะกับนักข่าว

ถูกคุมขังอยู่ที่สพสุวรรณภูมิ

มีแววเข้าตาเอามาทำตรงนี้

ลุกพลึบยิ่งกว่าราดน้ำมัน

คือโซเชียลถล่มยับ
เลยบอกว่าตอบดีไม่ได้เหรอท่าน
ก็แค่ตอบคำถามว่าโดดเด่นตรงไหนมันไม่ยาก
ทำไมท่านต้องถามกลับว่ามีสามีหรือยัง

อยากรู้เลยว่าตกลงผู้กองไบร์ทนี่เขามีดีตรงไหนนะ
ถึงขั้นที่ท่านต้องเปรียบเทียบกับผู้ชายในฝันของผู้หญิง

คือจะบอกว่ามีดีในฐานะที่เป็นผู้ชายเหรอหรือยังไง

ใช่ค่ะจะไปดูแลคุณพ่อที่แก่ชะลานะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น

แล้วก็ถูกสอบปากคำในฐานะพยาน

ถ้าใน พี่น้องบ่อใบไม้เขาสี่คนเลยใช่ไหมผู้ชายเนี่ย

ใช่ค่ะส่วนบิ๊กบอสแล้วก็ผู้กองไบร์ทสามคนนี้เนี่ย
ไม่ได้โดนแจ้งข้อหาค่ะไม่ได้มีหมายจับด้วย
ซึ่งบิ๊กกับบอสตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ยังไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเห็นบอกว่า
ล่าสุดที่รู้คือเดินทางไปฮ่องกงกับเบ้นวันที่สิบหกมกราคม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตำรวจเนี่ยจะเชิญมาให้ข้อมูล
หรือว่าให้ปากคำหรืออะไรหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้

เดี๋ยวจะไปขยายผลตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ

คือมีเพจที่เขาตั้งคำถามหลังจากที่คุณดิวอริสลาออกมาเปิดเผย
ขบวนการของเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปด
แล้วทำให้คุณดิวต้องออกมาแถลงเมื่อวาน
ผ่านคลิปวีดีโอของตัวเองใช่ไหม

หนึ่งในคำถามเนี่ยที่เพจเหยื่อวีสองถามเนี่ย
แล้วสามีคุณดิวอะตกลงทำอาชีพอะไร
ร่ำรวยมีเงินมีทองบางทีไปไหนมาไหนนี่มีรถตำรวจนำขบวนด้วย
ถ่ายรูปกับคนในวงการสีเทาๆก็มี เมื่อวานคุณดิวก็ชี้แจงบอกสามีเนี่ย ค่ะ
เขาชอบด้านอาหารนะเขาเป็นเชฟมาก่อนด้วยแล้วทำร้านอาหารในหลายประเทศ
ประสบความสำเร็จด้วยทำอสังหาริมทรัพย์ด้วย คลิปคลิปนี้
เซบาสเตียนที่เธอเรียกว่าเซฟเนี่ยนะฮะสามีของเธอเนี่ยนะฮะ ก็เป็นคนถ่ายเองแล้วโพสต์เองในสังคมออนไลน์ส่วนตัว
ที่เมืองไทยนี่แหละ เพราะสามีเธอบริสุทธิ์ใจไงไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมายไม่เคยทำธุรกิจสีเทา
แค่มาเมืองไทยแล้วซื้อแพ็คเกจของโรงแรม เขาก็มีรถนำขบวนมาให้ ค่ะ
สามีเธอก็ไม่รู้หรอกว่ามันใช่ไม่ใช่ได้ไม่ได้อย่างไร อีกสองคลิปที่เป็นคลิปต่างประเทศก็เป็นลักษณะเดียวกัน อืม
แต่เธอไม่ขอพูดถึงกันแล้วกันเดี๋ยวจะไปก้าวไก่ผัวพันกับประเทศอื่นเขา
ประเด็นที่ตั้งคำถามว่าเซบาสเตียนลีสามีคุณดิวอริสราทำอาชีพอะไรนะฮะเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า
มีรถนำขบวนตอนเดินทางไปเชียงรายนะฮะตรงนี้นะฮะ สังคมออนไลน์เขาสังเกตตราประจำรถนะครับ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

ส่วนที่ดิวดาราสาวเคยออกมาชี้แจงว่าเป็นรถในขบวนของเซบาสเตียนลีสามีของเธอ
ซึ่งเธอยืนยันว่าไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลนะครับ
สามีเธอไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเป็นรถนำขบวนที่เป็นหนึ่งในโปรโมชั่นในแพ็คเกจของโรงแรม

คือสำคัญมากแบบนั้นเลย
แต่มันไม่ใช่แค่รถเก่งไงมันมีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ

ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับในส่วนของเบนส์เดมอนนะครับ

ตอนแรกบอกว่าจะมาเมื่อวานแล้วก็บอกว่าขอเลื่อนมาเป็นวันนี้

โดยมีทนายความไปพบตำรวจนะครับ
นายพิสิทธิ์ชุติพรพงชัย
ทนายความของเบนส์เดมอนนะครับ
วันนี้ไปพบพลโนตรีออมสินตรารุ่งเรืองรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์นะฮะ
เพื่อแจ้งให้ทราบว่าเบนส์ที่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ ในคดีนี้นะฮะ
เกี่ยวกับมาเก้าแปดแปดแปดเนี่ย

จะเดินทางกลับมาไทยสิบหกกุมภาพันธ์นี้
เพื่อมาขอต่อสู้คดี
เขาขอยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปดแปด
ส่วนกรณีเรื่องการทำร้ายร่างกายดิวอลิสลาอดีตแฟนสาวที่ดาราสาวชื่อดังออกมาเปิดประเด็นเปิดเผย
ว่าถูกทำร้ายในช่วงที่คบหากันอยู่นั้น
ทนายความของเบนส์เดมอนบอกว่าลูกความของเขาไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้

ผบตรนะฮะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
วันนี้สั่งให้ตำรวจไซเบอร์ ส่งทีม บินลัดฟ้าไปหาคุณดิวอริสลาเลยนะครับที่ต่างประเทศ
เพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปด
เพื่อใช้ในการสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อไป
แล้วทางปปงจะเข้ามาช่วยเหลือมาดูแลคดีนี้เพิ่มเติมให้ด้วย
เกี่ยวกับมาตรการในการยึดทรัพย์ผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกว่าโอ๊ยฟังข่าวนี้มาทั้งวันหลายวันแล้วอะ

ว่าถ้าคุณชูวิทย์ลงมาเล่นมันจะเป็นเรื่องเดิมที่คนอื่นพูดกันไม่ได้หรอก

คุณชูวิทย์บอกมาว่าอะ ผมมีตัวละครลับจะมาเปิด

คุณชูวิทย์บอกว่าตัวละครใหม่ตัวนี้ชื่อว่าสารวัตรสัววงเล็บพันตำรวจโท

ซัว แห่งเป็นต่อกรุ๊ปเครือข่ายใหญ่กว่ามาเก๊าแปด
คุณชูวิทย์พูดนะขออนุญาตอ้างอิงนะคะ อ่า
คุณชุวิตบอกว่าสารวัสสัวยศพันตำรวจโทคนนี้เนี่ยเป็นนายตำรวจที่เป็นนายบ่อนขนาดใหญ่
เครือข่ายเป็นต่อกรุ๊ปเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ที่ใหญ่มาก
จนมาเก้าแปดแปดแปดเรียกว่าเล็กไปเลย
โดยพฤติการของสารวัตรสัวเนี่ยนะไว้ผมยาว ขับซุปเปอร์คาร์ ทำงานไม่เป็นร่อนไปก็ร่อนมา
จบในร้อยอบรม แฝงตัวอยู่กับกองพลาธิการสำนักงานส่งกำลังบำรุงวงเล็บโยธา
ปกติโยธาหากินกับอาคารงานก่อสร้าง แต่ซัวหากินบนอากาศวงเล็บก็คือพนันออนไลน์
ขาดราชการเพราะตอนนี้ไปเที่ยวอยู่อียิปต์
โลแกนประจำตัวสารวัสสัวคือรู้ทุกอย่างเว้นงานในหน้าที่ไปทุกที่เว้นที่ทำงาน
ทุกหน่วยต้องการตัวเว้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และเป็นผู้ซื้ออาบอบนวดลาลิซ่าใช้ในการฟอกเงิน
หุ้นกับเสียกัมพลวิคตอเรียคนหนีคดีค้ามนุษย์
มีหมายจับแต่เสียกัมพลมีนัดกินข้าวกับอดีตผบตรสกลางโรงแรมย่านรัชดา
ทีมข่าวไปตรวจสอบไล่ไปเลยนะทุกชื่อย่อที่พูดมา

คุณผู้ชมดูค่ะ มีพลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์สเสือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข
ก็ไม่รู้ว่าใครบ้างอันนี้คือไทม์ไลน์ในการดำรงตำแหน่งนะคะ
ไล่ไปตั้งแต่ปีสี่สี่เย็นปีหกห้าเลยนะ
และยังมีอีกนะคะนายพลจอจานค่ะอดีตทำงานอยู่ไซเบอร์แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว
แต่ยังรู้ช่องทางและเก็บเศษจากสารวัตรสัวและเว็บพนันอื่นๆทั้งหมด
พฤติกรรมของนายพลจอจานเป็นคนรับเงินจากมาย
เพื่อเคลียร์เรื่องทั้งหมดตอนนี้คุณชุวิตบอกว่าหลักฐานอยู่ในมือผมหมดแล้ว
มายนี่คุณไผลลิกบอกว่าเป็นคนที่พยายามเป็นคนประสานงานให้ให้คุณดิวที่ว่า

วันนี้ไอ้ซัวเนี่ยต้องล่มสลาย เหตุผลเพราะว่าใหญ่เกินไป
การเป็นนายตำรวจและเป็นนายบ่อนด้วยเนี่ย องค์กรตำรวจต้องเสียหาย
ผมได้เรียนให้พบตรทราบแล้วว่าการที่สารวัสสัวเนี่ย
เป็นนายตำรวจและเป็นนายบ่อนด้วยเนี่ยมันไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
ไอ้เป็นต่อกรุ๊ปนี่มันใหญ่มาก เว็บมันใหญ่มาก
มันหลายหมื่นล้านเอาอย่างนี้ละกัน
ผมให้เวลาถึงวันจันทร์หน้าไม่ต้องติดต่อผมเพราะผมไม่รับเคลียร์
จะจ่ายใครได้ก็จ่ายไปแต่ถ้าไม่ไล่สารวัสสัวที่เป็นทั้งนายตำรวจและนายบ่อนออกไปเนี่ย

ล่าสุดโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
พลตรีอาชญนไกรทองบอกว่า
เรื่องที่คุณชูวิทย์เปิดเผยเนี่ย
เกี่ยวกับสารวัตรซอหรือสารวัตรสัวเนี่ยนะฮะ
พบตรสั่งให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยเร่งด่วนแล้วนะครับ
หากพบว่ามีการเอาละทิ้งหน้าที่ก่อนนะ

งานสตชไม่เคยทำเนี่ยนะฮะ

ก็ต้องดำเนินการทั้งวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาด
โทษสูงสุดถึงขั้นให้ออกจากราชการนะครับ
แล้วก็ตอนนี้สั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วด้วยนะ

ถ้าฟังจากที่โฆษกตำรวจบอกนะครับ
ส่วนคุณดิวอลิสลาถ้าประสงค์จะแจ้งความดำเนิน คดีกับ ใครกรณีไหนเพิ่ม เติม อะไรที่ดิว ควรที่จะต้องพูด ให้มัน
ตำรวจพร้อมดูแลและอำนวยความสะดวกให้
จะให้ความเป็นธรรมอย่างเต็มที่
ยืนยันว่าจะทำทุกเรื่องอย่างตรงไปตรงมานะครับ
นี่ขยายผลไปแบบวงกว้างขึ้นไปอีกแล้วนะ

พันตำรวจโทแล้วก็มีอะไรนะนายพลจอจาน อ้าว พลอะไรอีกอดีตผบตรสอเสืออีก เออเยอะไปหมดเลยเอารอติดตามกันนะคะ